เรื่องราวของหนูน้อยคนหนึ่ง อายุไม่เท่าไหร่เลยค่ะ อืม
แต่ว่าช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ทำงานสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี
สิ่งที่น้องเขาทำนะหลายคนในโลกโซเชียลแห่ชื่นชมว่าเป็นหนูน้อยยอดกตัญญูจ้า
นี่เลยหนุ่มหล่อตาคมคนนี้นะคะ
ก็คือเด็กชายอัชรอฟเกมเซนอายุสิบสามปีค่ะ
น้องอยู่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด หมู่ หก ตำบลควนสตอ อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล
ผู้ที่ได้รับฉายาว่าเป็นเด็กชายยอดกระตันยูค่ะ
ที่ได้ฉายานี้มานะเพราะว่านี่แหละค่ะ
สิ่งที่น้องกำลังทำอยู่นี่แหละก็คือการปลูกผักปลูกพืชสมุนไพรปลูกปลูกพืชในครัวเรือน
น้องจะทำแบบนี้ทุกๆวันหลังเลิกเรียนหรือว่าเมื่อมีเวลาว่าง คือไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปเฉยๆนะคะครับ

เอาไปขายนะสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
น้องอัชรอฟบอกว่าจุดเริ่มต้นจากการขายผักนี่นะเกิดมาจากที่ตัวเองเนี่ยติดตามพ่อไปทำสวนยางพาราอยู่เสมอ

และหลังจากนั้นนะหลังจากที่ได้ติดตามพ่อไปแล้วพ่อก็บอกให้น้องอัชรอฟรับผิดชอบในการปลูกพริกสามสิบต้น
แล้วก็ปลูกฟักอีกประมาณร้อยต้น
ว่าเหมือนเป็นมรดกของคุณพ่อที่มอบให้กับคุณลูกตั้งแต่ยังวัยเด็ก

รับผิดชอบไปเลยต้นพริกสามสิบต้น
และลูกฟักอีกหนึ่งร้อยต้น
น้องก็ประคบประงมดูแลเป็นอย่างดีจนมันออกผลผลิตมาแบบนี้

น้องก็บอกแหละธรรมดาแหละนะการทำงานทุกอย่างมันก็ต้องมีเหนื่อยบ้างแหละ
สิ่งที่ได้ภูมิใจมากกว่านั้นก็คือได้แบ่งเบาภาระของพ่อแม่
แถมได้รู้จักคุณค่าของเงินที่หามาด้วยความยากลำบาก
หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
แล้วน้องก็จะเก็บเงินเหล่านี้ไว้เป็นทุนการศึกษาในอนาคตต่อไป
ส่วนคุณพ่อเองนะคะก็ภูมิอกภูมิใจในตัวลูกชายเป็นอย่างมาก
แล้วนี่ก็คือลูกชายคนเดียวด้วยคือคุณพ่อมีลูกสามคน
แต่น้องอาชรอฟเนี่ยเป็นลูกชายคนเดียว
พ่อเองก็ไม่ได้คาดหวังอะไรให้กับลูกมากมาย
แค่ให้ลูกเป็นคนดีมีความกตัญญูพ่อก็ภูมิใจแล้วนะคะ
แบบนี้เราก็ต้องขอเป็นอีกหนึ่งคนที่ปรบมือชื่นชมน้องให้กับความตั้งใจและความกระตันอยู่นะคะ
ได้รับต้นไม้จากคุณพ่อให้ไปดูแลต้นพงต้นพริกต้นฟักใช่ไหม
ค่ะก็ถือว่าเป็นอาชีพนะเป็นวิชาชีพติดตัว
โตไปเนี่ยน้องไม่ต้องลำบากเลยไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่มีอะไรทำ
เพราะนี่คือวิชาชีวิตที่มันจะติดตัวเราต่อให้เราอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ลำบากแล้ว
หากินได้สบายแล้วก็ขอชื่นชมน้องจริง
พ่อผมก็เคยมอบให้ ต้นมงต้นไม้ให้ดูแลสวน หน้าบ้านมอบอะไรคะเฮ้ย
จริงเหรอคุณทุกวันนี้เป็นยังไงคะ เรียบร้อยครับแห้งเหี่ยวเหลืองกรอบเลยทีเดียว
ยังกับ ข้าวเกลียบเลยทีเดียว ไม่น่า จะถามโอ้โหคุณทำไมมันปล่อยไปแบบนั้นล่ะบ้านคุณไม่มีน้ำเหรอคะ ไม่

คนในบ้านหรือว่าต้นไม้ใบย่าในบ้านเนี่ยนะมันก็ต้องดูแลบำรุงนะ
ใส่ใจให้ถูกที่ถูกทางแล้วก็จะได้มีความสุขแล้วก็มีรายได้แบบน้องอัชรอฟด้วยนะจ๊ะ จ้ะ